เพราะคุณตาท่านนี้เป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่จ้างช่าง
จะมาขุดเจาะน้ำบาดานคุณ
ทีนี้ใช้อุปกรณ์ในการขุดเจาะน้ำบาดานลงไปใต้ดิน
ปรากฏว่ามันเกิดเป็นดินถล่ม
จนเป็นหลุมยุบขนาดมหือมาจริง

คือคุณตาที่เป็นเจ้าของสวนก็มานั่งเฝ้าดูการทำงาน

ปรากฏว่าไอ้ดินที่มันถล่มลงมาเนี่ย
มันถล่มไปจนถึงที่คุณตานั่งอยู่
ห่างจากจุดที่ขุดเจาะน้ำบาดานคือ สิบ เมตร
และทำให้คุณตาตกลงไปในหลุม

ทั้งดินทั้งทรายมันถล่มทับร่างคุณตา

เมื่อวานนะครับมันเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงแบบบ่าย
ปรากฏว่าต้องมีการค้นหาร่างของคุณตาให้เจอ
ตอนแรกยังทำงานแข่งกับเวลา
เพื่อช่วยเหลือชีวิตของคุณตาให้ได้
แต่คุณเวลาผ่านล่วงเลยไป
ครึ่งชั่วโมงก็แล้วชั่วโมงหนึ่งก็แล้ว

รถมือตักเข้ามาตักเข้ามาขุดดินและทรายออก
เพื่อหาร่างคุณตาก็ต้องทำด้วยความระมัดระวัง
เพราะตอนนั้นไม่รู้พิกัดว่าคุณตาถูกฝังอยู่ตรงไหน
ก็บอกไม่ได้ว่าคุณตาถูกฝังไว้ตรงไหนกันแน่
เพราะตอนที่ขุดเจาะน้ำบาดานมันไม่ได้เป็นหลุมแบบนี้
ใช่ค่ะนี่คือลักษณะที่มันยุบไป

กว้างประมาณสิบเมตรลึกประมาณสี่ถึงห้าเมตร

บนฝั่งก็ทำงานไปนะตรงพื้นดินไป
สิ่งที่ขอความช่วยเหลือทางใจ

เหตุการณ์นี้มีการมองว่าใต้ดินตรงสวนของคุณตาเนี่ย

แค่ขุดเจาะบ่อบาดานนิดเดียวเอง
ปรากฏว่าโพรงนี้มันถล่มลงไปทันทีนะครับ

คือคุณตาสุชาติศรีไกรไทยอายุเจ็ดสิบปีนะครับ

พื้นที่ตำบลเพิ่มภูมิทรัพย์อำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราชธานี

จะปลูกเป็นสวนทุเรียนเนื้อที่ประมาณถึงยี่สิบไร่
เหตุการณ์นี้เริ่มมาจากการที่คุณตาสุชาติ
ว่าจ้างช่างขุดเจาะบ่อบาดาน

ในการเตรียมความพร้อมในการปลูกทุเรียนนะครับ
โดยที่ขณะคนงานกำลังขุดเจาะบ่อบาดานอยู่
คุณตามาเฝ้าดูการทำงานอยู่ห่างนะคุณนะ
ห่างจากจุดขุดเจาะประมาณสิบเมตร
และขณะขุดเจาะได้ความลึกที่ประมาณ สิบ เมตรเหมือนกัน
ปรากฏว่าดินบริเวณที่คุณตาสุชาตินั่งอยู่
ซึ่งเป็นดินทรายเกิดยุบตัวถล่มลงไป
รัศมีวงกว้างของหลุมมหมาเนี่ย
คือสิบกว่าเมตรตามที่คุณอารยาบอกเลย
แล้วก็ความลึกคุณลึกลงไปถึงสิบสองเมตร
แสดงว่าข้างใต้มันเป็นโพรงมากนะฮะ
ทีนี้ครับมันดูดร่างของคุณตาลงไป
จมหายถูกฝังทั้งเป็นนะครับ
พื้นที่ตรงนี้เคยเป็นลำคลองแล้วก็หนอง
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็ได้เกิดน้ำท่วมใหญ่
ทำให้ดินทรายมันทับถมลำคลอง
กลายเป็นพื้นที่ดินขนาดใหญ่ตรงนี้
ส่วนตัวลำคลองได้เปลี่ยนทิศทางออกไปใกล้กับที่เกิดเหตุ

ตรงนี้ที่มันยุบลงไปได้เพราะแต่ก่อนมันเป็นคลอง

พื้นที่ตรงนั้นดินก็ไม่แน่นไง ใช่นะครับ
ค้นหาคุณตาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะตลอดจนถึงช่วงเย็นช่วงค่ำ
ทั้งคืนจนถึงเช้าวันนี้คุณ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีนะครับ
สั่งการให้เพิ่มรถแบ็คโฮลในการเสริมกำลัง
แล้วก็มีรถปั่นกระแสไฟฟ้าติดไฟส่องสว่าง
ของศูนย์ปพสิบเอ็ด เข้าสนับสนุน
ขุดลึกลงไปกว่าสิบเมตรแล้วนะ
เมตรก็แล้วยังไม่เจอร่างของคุณตา
ยิ่งขุดลึกยิ่งเจออุปสรรคครับ

มันก็กำลังจะสไลด์ถล่มพังลงไปเรื่อยอีกคุณ

สุดท้ายทีมกู้ภัยพร้อมด้วยญาติของคุณตา

มีการจุดทูบปักทูบขอเจ้าที่เจ้าทาง
ช่วยเปิดทางในการค้นหาคุณตาให้สะดวกขึ้นนะครับ
แล้วก็อยากให้พบร่างของคุณตาสุชาติโดยเร็ว
รวมถึงนิมนต์พระมาช่วยชี้แนะแนวทางด้วยนะฮะ

โมงยี่สิบนาทีเมื่อเช้านี้
ทางจังหวัดสุราธานีได้ระดมสรรพกำลัง
เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เครื่องจักรกล
ยุทธโปรกรณ์ต่างแล้วก็กำลังพลเนี่ยนะครับ

ทั้งตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีภาคเอกชน
ก็สนับสนุนรถแบ็คโฮลมาอีกสี่คัน
ร่วมค้นหาอย่างต่อเนื่องแต่ทั้งหมดทั้งมวล
ต้องทำด้วยความระมัดระวังเพราะหลุมเนี่ย
มันอาจจะยุบลงไปได้อีกนะครับ
และสุดท้ายครับพบร่างของคุณตาสุชาติ
อยู่ในหลุมดังกล่าวลึกลงไปกว่าสิบสองเมตร
ใช้เวลาค้นหาในครั้งนี้รวมแล้ว สิบหก ชั่วโมง
นำร่างของคุณตาขึ้นมาได้
คุณร่างของคุณตาเนี่ยนอกจากจมอยู่ใต้ดินใต้ทรายแล้ว
ยังจมอยู่ในโพรงน้ำ คุณเห็นไหม

มันมีโพรงน้ำอยู่ข้างใต้จริง

รีบนำตัวส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลบ้านนาศาลทันทีนะฮะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ค้นพบร่างคุณตาเมื่อเช้านะฮะ
ค่ะเป็นภารกิจที่ตลอดทั้งคืนเลยเนาะ
ก็ค้นหาร่างของคุณตาค่ะ
ในอำเภอบ้านนาศาลเนี่ยนะคุณผู้ชม
อยู่คอยดูบัญชาการเหตุการณ์ทั้งคืนเลย
เล่าให้กับนักข่าวฟังนะคะบอกว่า
ตอนก่อนรุ่งสางวันนี้นะมันมีเหตุการณ์
ก็คือต้นหมากที่อยู่ริมขอบบ่อมันพังทลายลงมา
ทีนี้ต้นหมากนั้นจมลงไปในน้ำค่ะ

คือแทงลงไปคือหยั่งลงไปจนมันสุดมิด
ก็คิดว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะน่าจะเป็นโพรงขนาดใหญ่

มันอาจจะเป็นแบบเหมือนกับหนองน้ำเป็นคลองสมัยก่อนอะแล้วพอมาเกิดน้ำท่วมตอนปีสามหนึ่งเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางของน้ำ
ที่ที่มันเป็นคลองเนี่ยไอ้พวกแบบว่าเศษต่างเนี่ยหินดินทรายมันก็มาทับถมตรงนี้ เออทีนี้ฮะก็เลยต้องเปลี่ยนเป้า
พอต้นหมากริมขอบมันพังทลายลงไปแล้ว
ก็เลยต้องเปลี่ยนเป้าเอ๊ะ ใช่จุดนี้หรือเปล่า เพราะเห็นต้นหมากมันจมลงไปในน้ำ จุดนี้หรือเปล่าเป็นจุดที่คุณตาจมน้ำไปด้วย ก็เลยมีการขุดจุดนี้แล้วก็เจอจริงๆนะฮะ อืมใช่ค่ะ เนี่ย ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงทางนายอำเภอหน่อยนะคะ จากที่ นะครับทุกทุกส่วนทุกฝ่ายได้ร่วมกันในการระดมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการขุดหลุมนะครับขุด
บริเวณที่เกิดเหตุ ทำให้เราพื้นที่เปิดแล้วก็มี น้ำนะครับมีตาน้ำโผล่ออกมา
นะครับแล้วก็มีระดับน้ำ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับขณะเดียวกัน
ดินโครนดินทรายที่อยู่บริเวณก้นหลุมแล้วก็เคลียร์จนเกือบหมด
ก็ส่งผลให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยก็สันนิษฐานว่า ร่างของผู้เสียชีวิต
น่าจะเกิดจากแรงดันน้ำดันขึ้นมานะครับ เออเนี่ยนะครับ
อย่างที่นายอำเภอบอกนะน้ำมันก็ดันขึ้นมาด้วยนะฮะก็เลยเจอร่างนะครับ
ส่วนทางผู้ใหญ่บ้านและชาวชุมชนบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้
ไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่มาก่อนทีนี้กลัวครับ

มันจะเกิดเป็นหลุมยุบดินถล่มอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่า
นะฮะ มีความกังวลอยู่เพราะว่า เหตุไม่เคยเกิดแล้วมันเป็นเหตุที่ไม่คาดว่ามันจะเกิดนะคะก็ทุกคนก็กังวลนะคะตอนนี้ ผู้ใหญ่ทราบมาก่อนบ้างไหมว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวตรงนี้ค่ะละแวกใกล้เคียงเนี่ยคือเป็นเป็นพื้นที่แบบ เป็นโพรงหรือว่าเป็นหลุมเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทราบค่ะ ไม่ไม่ทราบ

ไม่รู้พื้นที่ใกล้เคียงมันจะเป็นโพรงเป็นหลุมแบบนี้หรือเปล่านะฮะ
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีนะครับ
ผู้ว่าวิชวุทย์จินโตตอนนี้สั่งการให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ของจังหวัดสุราธานีสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตสี่นะครับ
เข้าตรวจสอบทั้งจุดเกิดเหตุหาสาเหตุของการเกิดหลุมยุบ
เพื่อกำหนดแนวทางในการป้องกันต่อไป
และต้องมีการขยายวงนะคุณนะขยายวงกว้าง
ในการที่จะดูแลพื้นที่ตรงนี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อประชาชน
ต้องมีการสำรวจทางธรณีวิทยานะคุณนะว่าพื้นที่อื่นตรงนี้
ข้างใต้มันจะเป็นโพรงน้ำอีกหรือเปล่า

นี่ขุดลงไปแค่สิบเมตรเองนะฮะปรากฏเป็นโพรงเบอร์เริ่มเลย

ครับต้องสำรวจพื้นที่อื่นให้ชาวบ้านอุ่นใจนะฮะ